ซึ่งยังยังไม่รู้จะออกยังไงนะแต่ว่า ผมมั่นใจว่าเขาได้เตรียมการเรื่องนี้ไว้แล้วนี่ไง
ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าดูอยู่หน้าจอออนไลน์ของเราอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นจอแบบเยอะเยอะมากเลย

จอใหญ่ข้างบนเนี่ยนะคะก็คือภาพเมื่อสักครู่นี้

แล้วก็มีสื่อมวลชนมาพบปะกับทางแกนนำของทางเพื่อไทยด้วยนะคะ
แล้วก็มีกองเชียร์มวลชนมาให้กำลังใจ
แต่ทีนี้หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ
เพราะว่าที่บอกว่าทุกจอเล็กที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือเส้นทางที่จะไปสู่ศาลดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเห็นไหม
อันนี้กล้องของไทยรัฐทีวีนี่เกาะติดทุกจุดเลยนะคะ

เดี๋ยวออกมาเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเราจะได้เห็นเลย
ขบวนของคุณทักษิณไม่ใช่แค่เกาะติดธรรมดา

เพราะว่าอะไรเรามีการรายงานข่าว
ไม่ว่าจะเป็นบนมอเตอร์ไซค์บนรถยนต์
เกาะขบวนของคุณทักษิณไป
ขึ้นโทเวย์ แล้วก็ไปลงตรงด่วนยมรา ครับ
แต่ขึ้นโทเวย์เราขี่มอเตอร์ไซค์ตามไม่ได้นะ มอเตอร์ไซค์ไม่ได้

ผมนึกยังนึกอยู่ว่าถ้าคุณทักษิณผ่านตึกชินวัตร

ตึกชินนี่อยู่ใกล้ตรงลาดพร้าว
ใช่ ก็ถ้าผ่านก็ต้องหันมองซ้ายนิดหนึ่งมองไปที่ตึก
แล้วแล้วพอขับผ่านมาเรื่อยผ่านหน้าตึกไทยรัฐทีวีของเรา

เดี๋ยวผ่านตึกไทยรัฐทีวีก็จะได้เห็นมุมนั้นด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม

ดิฉันว่าตอนนี้ไล่เลียงเส้นทางกันหน่อยดีกว่านะคะ
ไปสนามบินดอนเมืองถ้าออกจากสนามบินดอนเมืองเนี่ย
ก็จะขึ้นโทเวย์อย่างที่คุณน้ำ แข็งบอกเมื่อกี้ไปลงยมราชก่อน ค่ะ
พอลงยมราชเนี่ยเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงบริเวณสนามหลวงนะคะ
แล้วก็ผ่านไปตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
จริงก็กะเกงเส้นทางไว้สองเส้นทางเหมือนกันนะครับ
ถ้าลงทางด่วนยมราชจะตรงไปถนนพิศนุโลกหรือเปล่า

สรุปเส้นทางออกมาว่าเลี้ยวซ้ายเข้าหลานหลวง
พอเข้าหลานหลวงไปก็จะไปผ่านราชดำเนินกลาง
แล้วก็ไปถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผมผมอยากเห็น
ผมอยากรู้ว่าตอนเดินทางระหว่างเดินทางนะครับ
ปิดถนนไหม อ๋อ

หรือว่าปะปนไปกับรถคันอื่น
เท่าที่นักข่าวรายงานมายังเป็นเส้นทางที่เปิดใช้ตามปกติ

เนี่ย บนโทเวย์เนี่ยในแต่ละ ด่านเนี่ยเขาจะ มีรถ ฉุกเฉิน standby อยู่ทุกจุดเลย ครับ อา ค่ะ อ่าอ่าอ่า อ๋อ

แล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีความผิดปกตินะบนโทเว

แต่ที่แน่ๆนะคือรถของทีมข่าวนะมีดักทั้งหน้าขบวนด้วยนะพี่สมบัติ

ส่วนหน้าจอถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นอยู่นะคุณผู้ชมเคยสั่งอาหารใช่ไหม
เราจะทำให้เห็นจุดเลยนะกระพริบกระพริบกระพริบ
ว่าเคลื่อนไปตรงไหนถึงจุดตรงไหนแล้ว

พาตัวคุณทักษิณไปถึงศาลดีกาแล้ว
เขาจะเอาตัวลงไปที่ชั้นใต้ดินทางลงชั้นใต้ดินนะ

หลังจากนั้นก็ถึงไปฟังสารอ่านคำพิพากษา
ใดก็ตามนักข่าวอยู่ได้แค่ข้างนอกที่ศาล
อยู่ได้แค่ด้านนอกนะครับ
แล้วก็ศาลท่านก็บอกมา

ที่สำคัญคือไม่มีจอที่จะสดมาจากในห้องพิจารณาด้วยนะฮะ
รออย่างเดียวคือเอกสาร

คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ที่ฉันขายของไปเนี่ยว่า
จะได้เห็นเหมือนกับเราสั่งอาหารจากร้านอาหาร

ขบวนของคุณทักษิณเคลื่อนไปทางไหนรออีกแป๊บนึงนะ
รออีกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูในหน้าจอไปพร้อมกัน
นี้ขึ้นได้ไหมว่าอยู่ระหว่างจัดส่ง
นี่แหละค่ะนี่มาแล้วเห็นไหม
เห็นไหมอันนี้เป็นเส้นทาง

แล้วก็ไปสารดีกาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวไปที่เรือนจำใช่ไหมคะ
นี่ค่ะเป็นจุดที่แบบกระพริบกระพริบอยู่
แล้วก็มีเป็นหน้าคุณทักษิณใช่ไหม

แรกบอกว่าคุณทักษิณจะเดินทางไปถึงสารดีกา
แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสนามหลวงเนี่ย

แต่นี่เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีแล้ว
ยังไม่ได้ออกจากสนามบินดอนเมือง นะครับอืม
แล้วก็ขั้นตอนที่ศาลเนี่ยนะครับ
เราก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมง

คำพิพากษานี้ยาวเหยียดอย่างละเอียดเลย

หลังจากถ้าออกจากศาลดีกาแผนกคดีอาญา
ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ

เส้นหลานหลวงก็จะขึ้นทางด่วนยมราช
พอขึ้นทางด่วนยมราชแล้วไปลงไหนฮะ
ไปลงตรงงามวงวาน
ทางด่วนยมราชต่อโทเวลงงามวงวาน

เลี้ยวซ้ายถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพเลย
แต่เวลายังไม่ได้ชัดกี่โมง
ครับ นะฮะเราให้เห็น
รยากาศ แล้วก็ต้องดูระหว่างทางที่รถลงมาจากโทเวแล้ว ครับ
ยังมีประชาชนต้อนรับอยู่อีกหรือเปล่า
เป็นแบบที่เกิดขึ้นที่ดอนเมืองหรือไม่

พอมวลชนจากตรงหน้าดอนเมืองเสร็จแล้ว
เขาจะมีการสลายแล้วไปรวมกันตรงไหนไหมยังไงไหม

ใช่เดี๋ยวจะไปแต่เป็นการทยอยไปนะคะ

คือก็เป็นมวลชนเขาเรียกว่าเป็นความดีใจ
ทั้งแบบเรื่องกองเชียร์มาความบันเทิงมา
เหมือนกับรอรับคุณทักษิณรอคอยมาสิบเจ็ดปี

แล้วก็ไม่มีใครผมคิดว่าไม่มีใครที่มัน
คือภาพมันขัดแย้งหน่อยผมขออนุญาตนะ ค่ะ

กับโอเค ดีใจที่กลับมาเมืองไทยนะ
แต่ว่าวันนี้จะต้องไปนอนในเรือนจำ
ไอ้ความรู้สึกที่เรียกว่าเนี่ยเราเห็นภาพเนี่ย ครับ
เป็นภาพที่เขาดีใจที่คุณทักษิณกลับมา ค่ะ
แต่ทำไมเขาถึงถึงไม่รู้สึกว่าครั้งนี้นะ
ไม่ได้รู้สึกว่าคุณทักษิณจะกลับมา
แล้วก็จะต้องมาตกระกำลำบากใน ในเรือนจำอ่า อ๋อใช่
คุณไม่จับเราจับความรู้สึกนี้ไม่ได้เลย
เพราะอะไรเพราะว่าผู้คนเชื่อว่า ค่ะ
การกลับมาคุณทักษิณเนี่ยจะมาพร้อมกับเงื่อนไขพิเศษ
แม้ว่าหากจะต้องอยู่ในเรือนจำบ้างอะ อ่า
ไม่น่าที่จะอยู่เป็นระยะเวลายาวอะไร นะครับ อืม
เราอาจจะลุ้นลายระดับรายวันไม่กี่วัน
นับวันอะผมว่านับนิ้ว ผมผมว่านับนิ้ว นิ้วมือ นับวันเลยเหรอคะ คือ ถ้าเกิดจากสิบปี
โทษทั้งหมดสามคดีแต่ถ้าเกิดว่านับทับกันนี่ห้าปี
แต่ว่าพี่สมบัติมองว่านับนิ้วแล้วจะเป็นเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษแล้วก็
ผมขออภัยนะผมไม่สามารถเข้าใจได้ว่าดิว ทางออก

ผมผมผมขออนุญาตไม่ไม่เดานะครับ
แต่ว่าผมมั่นใจว่า คุณทักษิณจะได้ออกมา แน่นอนใน ไม่กี่วัน ครับ
หรือเวลาอาจจะไม่นาน นะครับ
หรือว่าวันนี้อาจจะไม่ได้นอนหรือเปล่าครับ อ่า โอ้โห

สมมุติว่า พี่สมบัติมองเหมือนเลยเหรอคะ
ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องตอนนี้การเมืองในในไทยเนี่ยมันซับซ้อนมากนะครับ
ดังนั้นจึงจึงมีโอกาส นะครับหรืออาจจะยาวกว่านั้น ครับ